ผ่านไปแล้วหนึ่งสัปดาห์นะครับสำหรับการเจรจาครั้งประวัติศาสตร์ระหว่างผู้นำสหรัฐกับผู้นำเกาหลีเหนือนะครับ
ก็ถือว่าราบรื่นดีทีเดียวนะครับแต่ว่าวันนี้มีความเคลื่อนไหวล่าสุดจากผู้นำเกาหลีเหนือในคิมจองอึน
ที่เดินทางไปเยือนจีนนะครับ นักวิเคราะห์มองว่าผู้นำสูงสุดเกาหลีเหนืออาจไปขอความช่วยเหลือทางเศรษฐกิจจากจีนนะครับ
เพราะแม้ว่าจะเจรจาอย่างราบรื่นกับสหรัฐเรื่องราวปัญหาต่างๆ แต่ว่าก็ยังคงถูกคว่ำบาตรจากนานาชาติอยู่นะครับ

นี่เป็นการพบกันอีกครั้งระหว่างนายสีจิ้นผิงประธานาธิบดี จีน กับ นายคิมจองอึนผู้นำสูงสุดเกาหลีเหนือ 乐团奏 潮州 谣。
และถือเป็นครั้งที่สามนับตั้งแต่การเยือนจีนครั้งแรกในเดือนมีนาคม
นอกจากการหยิบยกสิ่งที่เขาพูดคุยกับประธานาธิบดีทรัมป์ที่สิงคโปร์เมื่อสัปดาห์ก่อนมาพูดคุยแล้ว
คิมดองกิลผู้อำนวยการศูนย์คาบสมุทรเกาหลี มหาวิทยาลัยปักกิ่งเชื่อว่า
การมาของในคิมครั้งนี้มีเป้าหมายสำคัญคือการมาขอความช่วยเหลือทางเศรษฐกิจกับจีน
เพราะจนถึงตอนนี้จีนก็ยังเป็นพันธมิตรหลักเพียงชาติเดียวกับเกาหลีเหนือ
แม้การเจรจาประวัติศาสตร์ระหว่างประธานาธิบดีทรัมป์กับนายคิมจองอึนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วจะจบลงอย่างสวยงาม
ต่อเกาหลีเหนือจนกว่าจะเห็นเกาหลีเหนือเปลี่ยนแปลงชัดเจน เมื่อวานนี้ในไมค์
รัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐยกเครดิตมาตรการทางเศรษฐกิจต่อเกาหลีเหนือ
และทำให้การเจรจาที่สิงคโปร์เกิดขึ้น
คำนึงถึงมาตรการต่อเกาหลีเหนือในเชิงกดดัน
เพื่อให้เกาหลีเหนือเกิดการเปลี่ยนแปลง
จนถึงตอนนี้หลายข้อตกลงที่ผู้นำสาวรัฐกับเกาหลีเหนือให้คำมั่นต่อกันไว้
เริ่มเห็นชัดเจนมากขึ้น
เมื่อวานนี้ทางการสหรัฐประกาศระงับการซ้อมรบร่วมกับเกาหลีใต้ในเดือนสิงหาคม
ผู้เชี่ยวชาญมองว่านี่เป็นอีกหนึ่งนิมิตหมายที่ดี

ด้วยการเดินหน้าปลดอาวุธนิวเคลียร์เพิ่มเติม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าผลของการระงับซ้อมรบร่วม
ทำให้เกาหลีเหนือตัดสินใจรื้อฐานปล่อยขีปนาวุธดงชานรีด้วยแล้ว
ก็อาจถือได้ว่าเป็นความคืบหน้าการปลดอาวุธนิวเคลียร์เกาหลีเหนือที่สำคัญ
เนื่องจากฐานดังกล่าวมีศักยภาพที่เกาหลีเหนือเคยใช้สำหรับปล่อยขีปนาวุธพิสัยไกลข้ามทวีปมาแล้ว
จอมพลดาวสุโข ข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน